เป็นที่ฮือฮาเลยในวันนี้

โอ้โหเป็นนายกรัฐมนตรีท่านใหม่ป้ายแดง
ก็นั่งรถป้ายแดงมาทำงานที่ธรรมเนียบรัฐบาลซะเลย
แล้วคันนี้ราคานี่เกือบแปดล้านนะคะ
แต่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ใช้เงินส่วนตัวในการซื้อมานะคะ
คือคนใกล้ชิดก็บอกว่าคือที่ท่านต้องซื้อเป็นรถตู้
เพราะว่าท่านตัวสูงไงท่านขายาว
ประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคันเดิมที่พลเอกประยุทธ์ใช้
แล้วก็เป็นกันกระสุนด้วยแต่อันนี้รถตู้ที่ไม่ได้กันกระสุนนะคะ
แต่ก็ราคาสูงอาจจะนั่งสบายกว่าเพราะว่าท่านเศรษฐานี่ตัวสูงหน่อย
คือเช้าวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมาถึงธรรมเนียบรัฐบาล
เวลาสิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะ
สีดำป้ายแดงหมายเลขทะเบียนถอถุงหกห้าศูนย์หกกรุงเทพค่ะนี่ค่ะคันนี้ ก็เจ้า
หน้าที่นักข่าวประจำธรรมเนียบ
ก็จับจ้องเลขทะเบียน รอวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเห็นบอกไปซื้อกันในแอปเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วเลขนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะมาดูรายละเอียดของรถคันใหม่ของท่านนายกรัฐมนตรีกันนิดนึงนะคะ

ถ้าตัวท็อปสุดเนี่ยราคาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ

ด้านหน้าสองด้านหลังสอง
เหมือนบนเครื่องบินเลยนะคะปรับเอนนอนได้
มีที่รองขามีระบบนวดเป่าลมกันกระเทือน

มีตู้เย็นมีม่านไฟฟ้าด้วยค่ะ
ชีวิตอยู่ในรถได้เลยค่ะเดินทางสะดวกคือสำหรับรถคันนี้นะคะ
นักข่าวก็ตาดีมากเลยค่ะด้านหน้าคอนโซลของรถของท่านนายกเศรษฐาค่ะ
มีพระสมเด็จวัดปวรนิเวศนะคะแขวนไว้แบบนี้
มีลูกประคำของครูบาบุญชุ่มพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งล้านนา
ที่คนใกล้ชิดของท่านนายกเศรษฐาบอกว่าสองสิ่งนี้
เป็นของคนขับรถประจำตัวท่านนายกเศรษฐาได้มาระหว่างลงพื้นที่หาเสียง
ย้ายมาจากรถคันเก่าเพื่อนำมาบูชาบนรถคันใหม่ค่ะ
ท่านครูบาบุญชุ่มคุณผู้ชมจำได้แน่นอนนะคะเหตุการณ์ทีมหมูป่าติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เชียงรายเมื่อปีหกหนึ่งอะค่ะ
ท่านนี้นะคะท่านครูบาบุญชุ่มคือคนที่ออกมาบอกว่าอีกสองสามวัน
จะเจอแล้วออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
เป็นอย่างที่ท่านพูดจริงจริงนะคะคือทีเนี้ยค่ะพอคนขับรถ
นำรถไปจอดรถในจุดจอดรถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เห็นไหมคะ
นั่นนักข่าวนะคะนักข่าวหลากหลายสำนักไปถ่ายรูปกันใหญ่เลย
บางคนก็บอกว่าไปแอปเป่าตังค์ซื้อเลขเรียบร้อยเลขท้ายสองตัวสามตัวเรียบร้อยนี่ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องรถด้วยค่ะ
เพราะว่าอย่างที่มิ้วบอกว่ารถคันนี้มันกลายเป็นประเด็นสีสันการเมืองคนพูดถึงเยอะเลยในวันนี้
คุณเศรษฐาบอกว่าลูกจองให้ลูกสาวคนเล็กจองให้จองตั้งแต่อุ้ยต้นปีแล้วนะคะ
แต่ว่าได้รับรถแหมมันพอเหมาะพอเจาะกับการเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพอดี
ไม่ได้มีอะไรพิเศษ คันนี้มันนั่งสบายดี
ส่วนใครที่เอาหมายเลขทะเบียนป้ายแดงไปลุ้นรางวัลก็ขอให้โชคดี
แต่คุณเศรษฐาบอกว่าจะโชคดีได้ก็ต้องทำงานหนักด้วยนะถึงจะโชคดี
ก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ แต่จริงๆแล้วคือโชคดีนี่คือต้องทำงานหนักคือโชคดีนะครับ
นั่งสบายครับ ลูกสาวสั่งจองไว้ให้นานแล้วครับ ขอบคุณครับ อืม ค่ะ อ่าเดี๋ยวคงได้เห็นบ่อยๆนะฮะคันนี้